เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ

รับจำนำพร้อมเปิดทำการแล้วจ้า
เราสองคนนะคะพร้อมบริการความสุขเสมอเลยค่ะ

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย
ในเกมรับจำนำ

อันนี้เป็นคำถามที่หนูเชื่อว่าหลายๆคนอยากรู้
พี่มีอาชีพที่เราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะได้ทำ

มันไม่ใช่ความใฝ่ฝันในวัยเด็ก ใช่ไหมไม่ใช่

นักร้องเนี่ยก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องมาเป็นนักร้องได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ไม่เคยคิดเลยเนี่ยว่าจะได้มายืนอยู่ข้างๆพรชิตา

บุญของไชยามิตรชัย โอ๊ยตายแล้ว คนอะไร
อวยกันเอง เรา
เคยคิดมาก่อนไหมล่ะว่าเราจะมาเป็นดาราเนี่ย?
หนูย้อนกลับไปดูหน้าตัวเองตอนเด็กนะ
หนูคิดว่าหน้าอย่างมันไม่น่าเป็นนักแสดงได้
อย่างแกหน้าขนาดนี้แล้วก็เล่นละครไม่ได้ไม่น่ามาเป็นดารา
ถ้างั้นพี่มุดขี้ควายหนีไปเลยดีกว่า
เนี่ยตัวดำผอมก็ลองกล่องอะ
ไม่เคยอยู่ในสมองเลยว่าเราจะมาเป็นนักแสดงกัน

คือเขาต้องจับพลัดจับผลูไปทำงานที่ไม่ได้คาดคิดว่าตัวเองจะทำได้
แต่ละอาชีพที่ไปทำคืองงสุดๆ

เรื่องนี้ชื่อว่าชีวิตโชกโชนของผู้ชายที่ชื่อน้ำเงิน
ชีวิตโชคโชนของชายที่ชื่อ
น้ำเงิน
ผมเป็นนักมวย ชื่อน้ำเงินครับ
ขึ้นชกมานับครั้งไม่ถ้วน

ผมจึงตัดสินใจเลิกชกมวย
แล้วเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร
ด้วยความหวังว่าจะมีงานทำ
รับสมัครคนดูแล

คือเลี้ยงหมาอยู่ที่ชั้นสามนี้

คือห้ามเดินลงไปที่ชั้นสองในเวลากลางคืน

เข้าใจแล้วก็ทำด้วยนะ ครับพี่ ไม่ห้าม

รอเดี๋ยวทำอยู่ทำอยู่
แป๊บหนึ่งได้แล้วครับนาย

ข้างล่างมันมีอะไรวะ
น่ารักมากลูก
เสี่ยหยีลูก สวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากสวัสดี
สองคนเองเหรอคะ ที่นี่
มัน
อุ้ย

ต่อไปเองไม่ต้องเลี้ยงหมาแล้วนะ

พาสาวๆในสังกัดไปทำผม

ก

เจ๊วันเนี้ย ลอนผมให้หน่อยนะ

แขกเข้าไม่พักเลยอะ
ส่วนของหนูว่าขอไดตรงนะเจ๊
แขกจับแล้วชอบมันลื่นดี
ได้เลยเดี๋ยวเจ๊จัดให้

นะ หนูไม่อยากอยู่ที่นี่

พ่อขายหนูให้กับเขาไปแล้ว

ไม่เอาพ่อจ๋าอย่าทิ้งหนูไปเลยนะ

ผมฝากลูกด้วยครับ

อยู่กับเจ๊อะเดี๋ยวเจ๊ปั้นเอง

เพราะฉะนั้นเองต้องอยู่ที่นี่

เฮ้ยออกสิเว้ย

โอ้ยมันจะมารวมกันเยอะแยะอย่างนี้เพื่ออะไรวะเนี่ย

นะ จะร้องไห้อยู่แล้วเนี่ย

เย็น เฮ้ย เปิด

นะ มาแล้ว

ใครอยู่ข้างในเนี่ยคิดหนีเหรอวะ
เขาจับได้เราตายนะนะ เออ

ไม่แล้วไอ้น้องคนนั้นน่ะรอดไหมอะ
ทั้งคู่นั่นนะถ้า โดนจับ ได้อะ ทั้ง คู่

ว่าเรื่องราวต่อ จากเนี้ยโดนไหม อะขอชั่วโมงกับพี่น้ำเงินจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ อยากรู้ ว่าวันนั้นเป็นยังไง ใช่ เชิญครับ พี่น้ำเงินสวัสดีค่ะ มาเลย พี่น้ำเงิน เรื่องราวมันจบอย่างนั้นน่ะ ชีวิตจริงมันจบอย่างนั้นไหม พี่น้ำเงินสวัสดี ครับ ครับผม ใช่ครับเอาจริงๆถามก่อน

มาจับได้ครับ ยาเขากี่
สอง สิบสามประมาณเนี้ยผมก็ยืนดูอยู่ผมก็โอ้โหทำทำไงดีว่าจะช่วยน้องคนนี้ได้
ยอมทำผิดกฎน่ะ แล้วมันก็ถึงกับชีวิตเลยนะ ถ้าอยู่ในตรงนั้นแล้ววังวนตรงนั้นถูกไหมฮะ แน่นอน ใช่ครับ
แต่ว่าเขาไปเนี่ยผมเห็นเขาสภาพเขานะ สะบักสะบอมวิ่งอะ สะบักสะบอม
พี่น้ำเงินหนูถามนิดนึง หมายความว่าวันนั้นพอเขาจับได้ปุ๊บซ้อมเราและน้อง ครับ

แต่เขารู้ว่าเราเป็นคนปล่อยไป โดนคนเดียว เราโดนคนเดียว เราออกมา
เลยไหมคะวันนั้น เขาไล่ออกแต่ว่ามึงอยากกลับมาให้กูเห็นหน้าอีกนะ เขาตี ตี ไม้หัก ก้อน ครับ อ้าว ตีไม้หัก สอง ท่อนแล้ว ชี้หน้าด้วยบอกมึงไปแล้วไปให้รอ
ไปให้รอดอย่ากลับมาให้กูเห็นหน้าอีกนะ เอาจริงๆนะในความร้ายก็ยังมีดีอยู่เพราะอะไรรู้ป่ะ ดีด้วยความดีของเขานั่นแหละถูกไหมพี่ เพราะเห็นบอกว่าพี่เนี่ยนะ ใช่ใช่ ครับผม
เป็นนักมวยมาก่อนต่อยมวยมาตั้งแต่กี่ขวบ?ครับ ใช่
ผมต่อยมวยตั้งอายุ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณนี้ครับ

ผมก็เลยชอบตรงนี้ด้วยอยากจะได้เงินมาจุนเจือครอบครัวด้วย

ต่อยถึงอายุเท่าไหร่คะ สิบหกสิบเจ็ดนะครั

หน้าอึ่งหน้าอึ่งหน้าอึ่งอะ

หน้าอึ่ง หน้าอึ่ง

ที่ชมว่าผมสูงเนี่ย แพ้บ่อยแล้วก็

มันมีเรื่องที่จะต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะ

ว่าเขากินไก่ต้มนะ
ตอนนั้นวันนั้นนะครับเจ้าของค่ายมวยนะ

ให้กำลัง ให้กำลังบอกมีกำลังวางชา

เปิดเขาให้ต่อยเกือบทุ่มเนี่ยหก โมง ไอ้นี่มันยังไม่ย่อยไง พอยังไม่ย่อยมันยังอืดอยู่อะไปเข้าไปเข้าไปเขาก็แทงเข่าแทงเข่าตัวเตี้ยกว่าเขาอะ เออ เออ ค่ะ โอ้อ้วก โอ้กลาง เวทีเลยเหรออันนั้นเลยเลิกต่อยเลยเหรอ แล้วทำอะไรต่อ อ้วก กลางเวทียกสามยกสามไปไม่รอดเลย ครับ ผมก็เข้าไปกรุง
เทพไปกรุงเทพเพื่อไปหางานทำ ไปเอิญไปเห็นใบสมัครเขาเขียนว่ารับสมัครเลี้ยงสุนัขเลี้ยง เด็ก อ่าผมก็เลยไปสมัครเขาไปเขาก็รับ ครับ ไปเลี้ยงหมาเป็น ค่ะ ค่ะ ค่ะ เออ ดีจัง ค่ะ
เป็นหมาฝรั่งอะนะตกตอนเช้าก็ยำข้าวให้หมา
แล้วก็ตกเย็นก็ล้างขี้หมา ทุกวัน อืม
แค่นั้น เงิน ดี อืม ก็ ก็ก็ ดีนะ ก็อยู่ที่ นั่น เลย อืม ครับ ก็เขาก็พอได้อยู่ เพราะว่า กินอยู่กับเขาไง ไป แต่
แต่มีข้อห้ามต้องอยู่แต่ชั้นสาม

แล้วคุณทำนานแค่ไหนคุณถึงได้ตัดสินใจว่าอีชั้นสองมันมีอะไร
เป็น ปีไหม เป็นเดือนเป็นเดือนผมก็ลองตัดสินใจย่องลงมา
มาดูโอ้โห มีผู้ชายนะที่เขามาเที่ยวนะ
เต็มเลยแล้วก็ผู้หญิงอยู่ในตู้อะ

พอเราเห็นแล้วว่าอ้าวชั้นสองเป็นอย่างนี้

คราวนี้เราอยู่ข้างบนไม่ลงมาเลยเพื่อความปลอดภัย
ความปลอดภัย แล้วที่เราได้เลื่อนตำแหน่ง
เราไป ทำคุณงามความดี อะไร อ่า ใช่ไหม เออ พ่อ

เฮ้ย ไอ้น้ำเงิน เองได้เลื่อนตำแหน่งแล้ว

ตอนเนี้ยเองเลื่อนไปขาย เครื่อง ดื่มอาหารขนม อ๋อเครื่องดื่มเครื่องดื่ม
แสดงว่าเด็กใหม่ก็มาทำหน้าที่ขุนหมาแทนเรา

และพี่น้ำเงินก็ไปทำหน้าที่ที่เขาคิดว่า
เออมันพอจะไว้ใจได้แล้ว อ่า มาอยู่
ไม่มีพิษมีภัยแน่ๆไอ้นี่นะ
ลงไปขายของได้ ก็ได้รายได้เพิ่มขึ้น อ่า
ครับผม เขา ได้เลื่อนตำแหน่งอีกแล้ว จุดเปลี่ยนของพี่คืออะไรที่อยู่ใน นั้นอะ
คือ พาเด็กไปอะเสริมสวย
เขาจะมีช่างเสริมสวยอยู่ข้างนอก
เราต้องคอยดูแลว่าอย่าให้เด็กคนนี้หนีไปไหนนะ
แต่มันจะไปหลายคนนะไม่ใช่ไปคนเดียว
ประมาณสักหกเจ็ดคนเนี่ยต้องไป เป็น กลุ่ม เป็นกลุ่ม เลยอะ
แล้วจุดเปลี่ยนอีกทีนึงคืออะไรคะของพี่อะ
เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเลยครับเอาเลื่อนอีก แล้ว
เขาเรียกให้พี่เป็นอะไรอีกล่ะ เช็คของ
เช็คตู้เย็นเช็คทีวี ไม่ใช่ฮะ
เช็ครูปร่างส่วนสัตว์
อ๋อ อ๋อ น้ำเงินหวานกรอบ
ยังไงเช็คยังไง ยังไง ไม่ผ่าน เช็คยังไงเขาเช็คยังไง เช็ค อยากรู้จ

คิ้วดำ เอาคิ้วดำไปอะไรอย่างเงี้ย

เราอยากจะรู้จริงๆไหนขอเช็คให้ดูสิ

พอพี่อะทำหน้าที่เช็คของเสร็จ ครับ

แล้วมันก็มาเกิด เหตุการณ์ ที่ ที่มีเด็ก น้อย นั่นเกิดที่เหตุเนี่ย ที่พา พาเด็ก หนีเนี่ย
พี่น้ำเงินถามจริงว่าไม่ได้มีแต่คนนี้ใช่ไหม
ที่พี่มี โอกาสได้ช่วยเขาอะ เห็น

ประมาณ สิบกว่าคนผมช่วยเขาไป เยอะ

หนูไป นะพี่ หนูไปนะ พี่ หนูไปนะช่วยหนูหน่อยช่วยหนู ร้องไห้ น้ำตาไหลอย่างเงี้ย ผมก็แกล้งหลับ เราทำ ไงอะ เออ
บอกเอ้ยเองไปทางก็บอกทางมันบอกทางน้องอะ อืม อื

เอาแล้วเราไม่โดนเหรอตอนปล่อยไปก่อนหน้านี้

ก็ผมเอาไปเจ็ดแปดคนเนี่ยผมเอาไปปล่อยไปสักสองคน

แต่สุดท้ายก็ทนไม่ไหวกับน้องอายุ สิบสอง สิบสามนั่นน่ะ คนนั้นน่ะนี่แหละครับผมโดน

ครับหยุดเลย เลิกกันไปนะครับแล้วก็มาได้อาชีพใหม่ให้เดาก่อนไหม
อะ อ่า ขอเดาเลยนะว่าเป็นนักมวยมาแล้ว นะครับ แล้วก็เป็น ผู้ดูแลมาแล้ว ผู้ดูแลแบบ
อาชีพใหม่ของพี่ ไม่พ้นบอดี้การ์ด ถูกไหม ครับ คิดเหมือนหนูเลยรู้ป่ะครับ
ไม่ใช่ครับ ช่างเสริมสวยค่ะช่างเสริม มาทำอะไรคะเป็นอะไร
ได้กลับใจแล้วก็ไม่บอก
ถามจริง ถามจริงๆอย่า เล่นดิใช่จริงครับจริงครับผม
เพราะว่ามาเจอแฟนคนนี้ก็เลยเป็นช่างกับเขา
แล้ววันนี้พี่น้ำเงินไม่ได้มาคนเดียวนะครับมีกำลังใจมาด้วยนะครับ

คือ ภรรยาเป็นช่าง เสริม สวยเขาเป็นช่างครับ เสริมสวย
เขาฝังใจตอนที่เขาทำงานตอนนู้น ผม
เขาพาสาวๆไปเสริมสวยไง
อยากมีแฟนเป็นช่างเสริมสวย อ่าเพราะ
คิดว่าช่างเสริมสวยต้องสวยทุกคนไง
แต่มาเจอช่างคนนี้ปุ๊บ

พูดดีนะ

ใครโทรมานะกลับไปแล้วไปเคลียร์กันเอา
พี่ออสรู้ไหมว่าเขาช่วยหลายคน
ไม่รู้เลยค่ะพอมาอยู่ด้วยกันแล้วเพิ่งมาเล่าให้ฟัง
แต่แรกไม่กล้าพูดหรอกครับผม พอได้แล้วก็พูดบอกเขาค่ะ ว้าย
จริงแล้วเนี่ยชีวิตของพี่น้ำเงินเนี่ยนะครับ
ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแบบว่าโอ้โหมากมายเลยนะ ใช่

เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ขอให้พี่มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
แล้วขอบพระคุณสำหรับเรื่องราวที่มา ถ่ายทอดใน่ มุมมืด นะ ใช ใช่
ผมเชื่ออยู่อย่างนะว่าพี่มันมีความดีที่เป็นเกาะคุ้มกัน
มันเลยทำให้พี่รอดมาได้ ใช่
แล้วก็พ้นมาจาก ขุมนรกก็ว่าได้ นะครับ ครับผม
มาเจอคู่ชีวิตที่ดี ครับ
มารายการของเราวันนี้จริงแล้วอยากได้เงินไปทำอะไรพี่น้ำเงิน
ส่วนหนึ่งเอาไปใช้หนี้ครับแล้ว ก็เอาไปให้ทุนการศึกษาของลูกครับ อืม
ลูกสาว ก็กำลังจะขึ้นมหนึ่งครับผม ครับผม อืม ค่ะ

เมีย เฮ้ยนับนับก่อนนับก่อน

นับตามพ่อนับ
ของที่เอามาจำนำกับรายการเราในวันนี้คือ

นี่แหละครับ ชุดนักมวยที่พี่น้ำเงินเก็บรักษาไว้ตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น
ถือเป็นอนุสรณ์แห่งความทรงจำที่เคยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักมวย
ด้านความเก่าแก่นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ยังคงเหลือร่องรอยของการขึ้นสังเวียนมานับไม่ถ้วน
วันนี้หอบมาจำนำกับทางรายการมาดูกันสิครับ จะได้ราคาเท่าไหร่
ชุดนักมวย

นี่ดูจากสภาพกางเกงแล้วนี่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยนะ

มีมงคลมีนวมนะนี่ครบเซตเลยนะ

ซ้ายทั้งขวาครับแต่ว่าจะน็อกด้วยซ้ายครับเพราะว่าหมัดจะหนักทางซ้าย
ท่าเด็ดไหมมีท่าเด็ดไหม มีครับศอกกลับ
ศอกหนักเลยใช่ ไหมถ้าใครโดนไปก็คือป๊อกเลยเหมือนกันอย่างเงี้ ย ครับจะ ลองไหมครับ

นี่ไงเอาซะ

แค่ท่านะ ท่า
ไปเงี้ย ไปเงี้ย

โดน เบน

แรกนะปุ๊บอย่างนี้เลยนะเว้ย
เป็นชุดที่เก็บความทรงจำอัน ล้ำค่าเนาะ ครับอัน ล้ำค่า

ทั้งหมดนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ของมวยพวกนี้เอามาไม่ได้ใช้

ทั้งนวมทั้งกางเกงถึงจะเก่า

ครับของแบบนี้ยิ่งเก่ายิ่งขลังผมให้ สองพัน ครับ

ของแต่ละอย่างมันก็มีราคาอยู่นะครับ

ฉันให้ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาเอากางเกงมวยไปใส่เป็นแฟชั่น
ถูกแล้วฝรั่งชอบมาก

เรียกว่าเป็นของที่มีราคามากๆ
ราคาที่ดูเมื่อกี้นะคะเรา มาเฉลี่ยให้แล้วครับ
ราคามหาชนนะคะอยู่ที่

แต่มารายการเราจะไม่ได้ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทนะ เออ

คุณค่าทางจิตใจเอาอย่างนี้ดีกว่า
เดี๋ยวไปดูราคาจำนำจากทางรายการ
เชิญพี่น้ำเงินประจำที่ครับ เชิญค่ะ
ราคามหาชนของเธอเท่าไหร่นะ

มาดูราคาวันนี้นะฮะอยู่ที่

ปลื้มครับดีครับผมสุดยอดครับ

ถ้าเรารับของมาจำนำหรือมันหลุดจำนำไปเนี่ย

แต่มันมีคุณค่า นะจริง ใช่ ใช่แต่มันมีคุณค่า จริงๆครับ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเรารู้สตอรี่ไง

เขาจะพอใจหรือเปล่ากับราคานี้

จริงนะ ถ้าพี่น้ำเงินพอใจ ครับผม

ก็รับเงินจากทางรายการไปก่อนเลย
ครับ โอ้ย
ช่วงหน้าสามารถไถ่ของคืนได้

ข้อเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าจะทำได้หรือเปล่า ครับผม

เป็นรู้จักระดับครูมวยเลย

คนข้างเนี่ย

เวียดนามนิยมเลี้ยงไก่ตีนโตเพื่อวัตถุประสงค์ใด
เกมรับจำนำ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำในช่วงไทยของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด
ข้อ ตอบถูกเพียงสองข้อ

รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้
ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้จำนำของเราก็คือพี่น้ำเงินนะคะ
ซึ่งพี่น้ำเงินนะเอาทั้งชุดเลยนะคะ

มาจำนำกับทางเรานะคะ ซึ่งรับเงินจำนำไปแล้วนะ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งครับ
ถามว่าทุกวันนี้คิดถึงอาชีพนักมวยไหม?

จะบอกว่าเบนรู้จักระดับครูมวยเลย

คนข้างนี่
เคยได้ยินไหมมวยชัยยาชัยยา

เนี่ยเองพูดไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็เชื่อนะนี่
เดี๋ยวเขาหาว่าฉันเป็นเจ้าของค่ายมวยอีก

ไม่ใช่มวยชายาคือ มวยไทยของเรานี่แหละไม่ใช่

เขาบอกว่ามวยเนี่ยเขาจะมีมุมแดงกับมุมน้ำเงิน

ไม่ต่างครับแล้วแต่เขาจะให้อยู่มุมไหนครับ
ไม่ได้ว่าจับฉลากหรือใครเป็นใหญ่เป็นน้องเป็น ครับ

เรื่องนี้เขามีมาตั้งแต่สมัยโรมันแล้วนะครับ
ในกีฬาการต่อสู้เนี่ยนะที่สู้กันในโคโลเซียมนะครับ

เขาเรียกว่าแบ่งนักสู้ออกเป็นมุมทงแดงและมุมทงน้ำเงิน
สู้จริงเจ็บจริง
ตายจริง นะในสมัยก่อนนะคะ ตายจริงในสมัยโรมัน
คือนักสู้สองมุมเนี่ยถืออาวุธต่างกันด้วยนะคะ
มุมหนึ่งถือแค่อาวุธเฉยๆไม่มีเกราะป้องกัน
ส่วนอีกมุมหนึ่งมีทั้งอาวุธแล้วก็มีเกราะแบบจัดเต็มเลย

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
กีฬาการต่อสู้ในสมัยโรมัน นักสู้ที่มีอาวุธครบมือจะอยู่มุมใด
ข้อหนึ่งมุมแดง
ข้อสองมุมน้ำเงิน

น้ำเงินเนี่ยต้องจะต้องมีอาวุธป้องกันตัวมากกว่า

ค่ะ เป็นแฟนกัน เออ เอามีแฟนกันโอ๊ยอะไรอะ ย่า
เมื่อวานใส่เอาเป็นแฟนกัน

ตอบมาแล้วนะคะข้อสองมุมน้ำเงินค่ะ

เรียกว่าใช้ความรู้สึกตอบกันเลยล่ะครับ
แหมแถมตรงกับใจพี่ออสเขาด้วยสิ
แล้วมุมน้ำเงินจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่
ต้องมาลุ้นกันล่ะครับ

ฮะไปกอดได้ไปกอดได้
มุมน้ำเงินนะครับที่ประตูทางเข้าของสนามต่อสู้เนี่ย
จะมีทงปักไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์
ทางฝั่งศักดินาหรือนักสู้ตัวแทนของกษัตริย์
จะเป็นทงสีน้ำเงิน

แล้วก็จะได้รับอาวุธเกราะแบบจัดเต็มเลย

นี่คือมุมกษัตริย์มุมน้ำเงิน
ส่วนฝั่งธาตุค่ะจะเป็นสีแดง
ซึ่งหมายถึงการหลั่งเลือดนั่นเองนะคะ
ฝั่งนี้นะจะได้รับแค่อาวุธธรรมดาธรรมดาแล้วก็ไร้เกราะป้องกันด้วย
แต่ต่อมานะคะเขาก็นำฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินมาใช้อย่างแพร่หลาย

ถ้ามีต่อสู้ปุ๊บก็คือต้อง ใช่ไหม มุมแดงมุมน้ำเงิน
ตอบคำถามไปแล้วหนึ่งข้อนะคะ ตอบถูกหนึ่งข้อ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองครับ
สาเหตุที่ทำให้เลิกชกมวยนี่ก็คือ

ไก่ต้มน้ำซุปแล้วก็มีเนื้อด้วยครับ
ใช่ไหมพอรู้สึกว่าเป็นซุปเนี่ย
ต้องเป็นซุปไก่ดำอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์เนี้ย ใช่ไหมคะ ครับ ใช่ใช่ ครับ
ไก่ดำเนี่ยเราอาจจะไม่คุ้นเคยกันมากนักนะ
แต่ยังมีไก่ที่แปลกกว่านี้อีก
ค่ะ คือ อะไร นั่นก็คือ แปลกไหม
เฮ้ย นี่คือขยายเท้ามันใช่ไหม?

นะฮะหรือว่าไก่ดองเต๋าไก่พันธุ์พื้นเมืองของประเทศเวียดนาม
ซึ่งมีลักษณะเด่นอยู่ที่ขาและก็เท้าที่มีขนาดใหญ่
คนไทยเลี้ยงไก่ตีนโตในลักษณะสัตว์แปลก
แต่คนเวียดนามไม่ใช่
เอาละ คำถามไถ่ของข้อที่สองถามว่า
คนเวียดนามนิยมเลี้ยงไก่ตีนโตเพื่อวัตถุประสงค์ใด ข้อหนึ่งรับประทาน
ข้อสองต่อสู้
ไก่ตีนโตเนี่ยผมว่ามันจะเตะไม่ไหวมันจะต่อสู้ไม่ไหว

เพราะเท้ามันหนักน่าจะเป็นข้อหนึ่ง
เพราะว่าตีนมันโต ใช่ไหม จะได้แบบ เต็มหม้ ตีนโตแล้วเออมัน
ทำไปต่อยต่อสู้เลยคงไม่ไหว
ก็จริง จริงจะได้ได้เนื้อเยอะๆ
พอเวลาเรากินตีนไก่เนาะ เราต้องกินสักยี่สิบตีนเราถึงจะอิ่ม ใช่ ต้องกินโตๆอย่างเงี้ย เจอสองตีนก็อิ่ม
เลย

ตอบมาแล้วนะคะข้อหนึ่งเอาไว้รับประทานค่ะ ซึ่งเป็นคำตอบที่ ถ้าตอบข้อนี้ถูกนะคะถือว่าไถ่ของสำเร็จเลยนะ
ชุดนักมวยนี่จะกลับไปอยู่กับพี่น้ำเงินทันที
ถูกถูกถูกถูกถูก โอ้ โห

ก็จะไถ่ชุดนักมวยกลับบ้านได้เลย
แล้วคนเวียดนามเขาจะเลี้ยงเจ้าไก่ตัวนี้ไว้เพื่อจุดประสงค์อะไร
มาหาคำตอบกันช่วงหน้าครับ
เร็วเร็วเจนตั้งใจ

เร็วเร็วเร็ว

ที่เอาชุดนักมวยแห่งความหลังมาจำนำ
เพื่อปลดหนี้และเป็นทุนการศึกษาลูก
ซึ่งก็ได้รับเงินจำนำไปก่อน สามพันหก
การตอบคำถามไถ่ของดำเนินมาถึงข้อที่สอง
หากตอบถูกก็จะสะสมเงินเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่น บาท

คำตอบของเจ้าไก่ตีนโตนี้คืออะไร
มาฟังเฉลยกันเลยครับ

โอ้ไก่ตีนใหญ่คือไม่มีกำลัง ครับ จริง
ตรกรเวียดนามนิยมเลี้ยงเป็นไก่เนื้อ

เพื่อเป็นอาหารในงานมงคลต่างนะจ๊ะ
ชนิดนี้นะคะมีปริมาณเนื้อเยอะ
มีมันแทรก มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว
รสชาติอร่อยกรุบกรอบ
เรียกขานว่า Dragon Chicken

ตอบไปแล้วสองข้อตอบถูกทั้งสองข้อนะคะ
รับเงินสะสมไป หนึ่งหมื่น บาท
และที่สำคัญนะครับไถ่ของสำเร็จ
ดีใจเนอะเขายิ้มกันใหญ่เลยได้ของคืนไปแล้วด้วย

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ

แล้วเดินทางเข้ากรุงเทพหางานทำเลยเหรอครับ?
ครับเห็นเพื่อนไปมันรวยมันกลับมารวยไง เออเรา

ที่แรกที่เราไปคือที่ไหนคะในกรุงเทพ

มันเป็นจุดหางานไงพูดจริงๆนะตอนนี้หัวลำโพง ครับจุดแรก
หรือว่าเรียกกันว่าสถานีกรุงเทพเนี่ย
เคยเป็นชุมทางรถไฟที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แต่ปัจจุบันไม่มีรถไฟวิ่งแล้ว เนาะถ้าอยากขึ้นรถไฟตอนนี้นะครับใช่ ใช่ ไม่มีแล้ว

เอ้ย อันนั้นรถไฟเหาะตีลังกาด้วยค่ะ พี่พี่รถไฟแล้วจ้ะพี่จ๊ะ
แต่ก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าหัวลำโพงด้วยนะ

เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สามถามว่า
ก่อนจะมาเป็นหัวลำโพง
ย่านนี้เคยถูกเรียกว่าอะไร
ว้าว
ข้อหนึ่งหอลำโพง
ข้อสองวัวลำพอง

สมัยก่อนนี้ รถอะไรเยอะแยะก็
เขาก็ใช้งัวใช้ควายใช้อะไรอย่างเงี้ย อ่าอืม
ข้อหนึ่งน่าจะ ไม่ใช่อ๋อลำโพงมันมันคำแม่งคำแม่งแต่ถ้าเป็น วัวลำพอง งัว ลำพอง สมัยนู้น

ตอบมาแล้วนะคะข้อสองวัวลำพองค่ะ

เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยจริงๆ คู่นี้อะช่วยกันคิดช่วยกันตอบเนาะว่าแต่ว่าก่อนที่จะมาเป็น

คุณผู้ชมล่ะครับ ใจตรงกับสองคนนี้เขาหรือเปล่า

ตามหนังสือประวัติศาสตร์หลายฉบับ
ระบุว่าย่านหัวลำโพงเคยเป็นทุ่งเลี้ยงวัว
และมีต้นไม้ชนิดหนึ่ง

ขึ้นเป็นจำนวนมากเลยคุณ

จึงเรียกย่านนี้กันว่าทุ่งวัวลำพอง

นะคุณนะจากบัวลำพองหัวลำพองหัวลำโพง
วิเคราะห์มาถูกเป๊ะทั้งสามข้อเลยนะ

เนาะตอบ คำถามสามข้อตอบถูกทั้งสามข้อเลยนะคะ เก่ง

มาเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ

คุณครับคุณช่วยคุณศรีภรรยาทำร้านเสริมสวยมากี่ปีแล้วครับ

ก็ผมสระมั่งใดมั่งตัดผมผู้ชายด้วยครับ

ปอยหวานยุคฝนพรำที่ลำนาราย

เนี่ย อย่าปิดสิ

หนูต้องมัดผมไปโรงเรียนหนูอายเพื่อน เพราะว่า

หันไปอ้าวนี่ก็โอ้เป็นขั้นบันไดกันหมดเลย

แต่ของฉันน่ะเป็นทรงที่อัปยศอดสูที่สุด เอาละสนุกสนุกกันไป ขำๆขำๆนะแล้วเครื่องมืออันนี้สำหรับตัดผมอันนี้เรียกว่าอะไรคะ ปัตเตอร์เลียน ใช่ ปัตเตอร์เลียนครับ อุปกรณ์ตัดผมนะที่เราเห็นมา ตั้งแต่เด็ก
ทรงผมผู้ชายส่วนใหญ่ต้องใช้แหละ ถูกไหมผู้หญิงอาจจะหลีกเลี่ยงใช้กันโกงกันไกลได้ ใช่

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ถามว่า
ชื่อเรียกปัตเตอร์เลียนมีที่มาจากอะไร
ข้อหนึ่งกองพันธหาร
ข้อสองชายชาวอิตาลี

ที่เคยได้ยิน มาทหารเขาจะตัดผมให้ ให้คนที่ไปเป็นทหาร
เขาจะไม่ไปตัดที่อื่นเขาจะมีช่างประจำอยู่ที่ ที่กอง ใช่

จะเป็น ชาว ชาย อิตาลี ชาวอิตาลี ไม่น่าจะใช่

หนึ่งกองพันทหารค่ะ

หากตอบถูกข้อนี้
ก็จะทำให้พี่น้ำเงินสะสมเงินรางวัลไปได้แบบเต็มๆ

โอ้โห มารายการครั้งนี้
อะไรอะไรมันจะเข้าทางพี่แกไปสักทุกอย่างเลยหรือ

บ

เชื่อเมียแล้วเจริญจริงเลยนะ
ปัตเตอร์เลียนเนี่ยมาจากคำว่า
ที่แปลว่ากองพันธหาร
โดยในช่วงราชการที่หกเนี่ย

ไอ้เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ได้ถูกนำมาใช้ในกองพันทหารนะครับ
เพื่อตัดผมสั้นเกลียนตามระเบียบทหาร

ยังไม่มีชื่อเรียกอุปกรณ์นี้อย่างเป็นทางการ

แต่คนไทยจำได้แค่
ก็เลยเรียกอุปกรณ์เนี้ยมาว่า

เขาวิเคราะห์กันมาดีมากเลยนะ
คุณต้มหนังสือกินเป็นอาหารหรือเปล่า
ตอบคำถามไถ่ของ สี่ ข้อตอบถูกทั้ง สี่ ข้อเลยนะคะ
รับเงินสะสมไป สองหมื่น บาท

แต่เงินสะสมนี้สามารถเพิ่มได้อีกเท่าตัวเลยนะคะ
ถ้าสามารถเล่นเกมได้สำเร็จในช่วงตั๋วจำนำโชค
แต่ว่าเกมจะเป็นเกมอะไรกติกาจะเป็นยังไง
ไปดูกันค่ะในช่วงตัวจำนำโชคค่ะ
และตั๋วจำนำในวันนี้จะนำโชคด้วยเกม
อิดเคลื่อนสะเทือนข่าว ประกอบ

ต้องการคนเข่าดีหนึ่งอัตรามาสู้เกมนี้

โดยผู้เข้าแข่งขันจะต้องย่อเข่าทรงตัว
และสลับอิฐเคลื่อนที่ไปจนถึงจุดที่กำหนดเป็นจำนวนสองรอบ
หลังจากนั้นก็ลั่นระฆังเพื่อหยุดเวลา
ภายใน หนึ่งร้อย วินาทีหากทำสำเร็จ
เบิ้ลเงินรางวัลให้ไปเลยครับ

ถ้าพร้อมแล้วประจำที่ครับ ครับ เชิญครับ

วินาทีมีค่านะครับ

เร็วเร็วเร็วเร็ว โอเคตั้งใจตั้ง
ใจไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เร็วเร็วเร็วเร็วสู้ สู้ สู้ สู้เร็ว เร็วอุ้ยเร็ว เหมือนกันนะ

ค่อย ค่อยไประวัง ใจเย็น

มีสมาธิมีสมาธิ มีสมาธิมีสมาธิ ไหวไหมเนี่ย
สู้ๆพี่ นี่ความหมดนี่
เพื่อหมดนี่เพื่อหมดนี่เร็ว

ใจเย็นใจเย็นมีสมาธิมี สมาธิ มี สมาธิ อีกรอบเดียวยังพอมี เวลาทันครับ
มีเวลา มีเวลา ใจเย็นๆก่อนนะ
ใจเย็นสู้สู้สู้สู้สู้
โอ้โห ขาเป็นไง

อยากเหยียดขาหรือว่าอยากอะไรเอาเลยคลายก่อนคลายนั่งได้เหยียดได้เอาเลย เอาให้เต็มที่

ทำไปแล้วครบกรรมกำหนดที่เรากำหนดเอาไว้

มาลุ้นกันว่าเวลาหนึ่งร้อยวินาทีพี่น้ำเงินทำได้หรือไม่ได้ครับ
เป็นเกมที่ต้องอาศัยความแข็งแรงจริงๆ ขนาดนักมวยเก่ายังโอดโอย
แต่หากทำสำเร็จทันเวลา เชื่อว่าจะหายเป็นปลิดทิ้ง
การจำนำในวันนี้จะทำให้พี่น้ำเงินปลดหนี้และสะสมเงินรางวัลเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกไปได้เท่าไหร่
มาฟังเฉลยจากปากพี่เอกันเลยครับ

วันนี้นะพี่ น้ำเงิน ทำสำเร็จแล้วนะ ครับ ครับ
เงินสะสม สองหมื่น บาทนะ เพิ่มมันอีกเท่าตัวเป็น สี่หมื่น บาท
แล้วก็มีเงินจำนำอีก สามพันหกร้อย บาท
วันนี้รับเงินไปทั้งหมดนะคะ สี่หมื่นสามพันหกร้อย บา
ครับ และที่สำคัญที่สุดคือ

พวกเราขอเป็นกำลังใจให้นะ พี่นะ สู้ๆกันต่อนะครับ ครับขอบคุณครับ

เชิญนั่งก่อนไปนั่งพักขาก่อนเลย
และเช่นเคยค่ะ ถึงเวลาไถ่ของจำนำให้คนทางบ้านแล้ว

ในวันนี้ทางรายการขอไถ่ของให้กับ
คุณกิตติศักดิ์จากกรุงเทพมหานครครับ
คุณกิติศักดิ์ได้นำพระเลี่ยมทองรับขวัญหลาน
ที่คุณพ่อซื้อให้ไว้ไปจำนำในราคา สองพัน บาท
เพื่อเอาเงินมาซื้อนมให้ลูกกินในช่วงขัดสน
ทางรายการก็ขอช่วยแบ่งเบาภาระในส่วนเล็กๆ
ให้กับคุณกิติศักดิ์โดยการไถ่พระให้ไปเลยครับ

หากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำให้ฟรีๆแบบนี้
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ
ยินดีและดีใจด้วยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับในวันนี้นะ ค่ะ
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับรายการเกมรับจำนำของเรานะครับ
พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชม
คุณสามารถเอาของอะไรมาจำนำกับเราก็ได้นะครับ
และรับเงินจำนำในราคาพิเศษแบบนี้กลับไปได้เสมอครับ
ใช่ค่ะ พบกับเรานะคะ เกมรับจำนำเปิดทำการทุกวันอาทิตย์
เวลา หกโมงเย็นนะคะ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ใช่หมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะจ๊ะ
จ๊ะแม่จ๋าไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า
วันนี้ผู้จำนำของเราต้องการดวงตาของลูกชายเขาค่ะ
ดวงตาน้อยๆที่ลอยหลุดไป
คืออันนี้จะเป็นตาปลอมธรรมดาค่ะ
ตัวดีที่สุดเลยอะค่ะ ตัวนั้นคือแสนสี่ค่ะ

จะได้มีเหมือนคนอื่นเขาเนอะอย่างน้อย

ของที่นำมาจำนำคือ

แม่ดาสู้สู้แม่ดาสู้สู้แม่
โกยไปโกยไปเลยโกยไปเลย